น่ารักจังเลย น่ารักน่ารักนะคะแหม

ถ้าเกิดว่าใครได้ดูเชอรี่ไลฟ์

เอาเป็นว่าจะได้ไม่มีการดราม่าเรื่องกลิ่นนะคะ
แต่ที่มีกลิ่นเรื่องดราม่าอยู่เนี่ยเป็นเรื่องของการเลี้ยงดูลูกของคุณเบ้นนั่นเองนะคะ
คุณเบ้นพรชิตาคือมีหลายคนเนี่ยออกอาการเป็นห่วงแหละ
จริงที่มันเป็นจุดกำเนิดเรื่องดราม่าเพราะหลักเนี่ยแฟนเป็นห่วงคุณเบ้น
เนื่องจากว่าคุณเบ้นได้โพสต์ภาพลูกสาวตัวน้อย
ก็คือน้องปรีมตอนนี้เป็นพี่คนโตแล้วแหละเพราะว่าคุณเบ้นเองก็ท้องอยู่นะ
ตอนนี้ท้องน้องคนเล็กอยู่นะคะ
ก็ท้องได้กว่า สิบสอง สัปดาห์แล้ว
ชาวเน็ตก็แห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความเป็นห่วงกัน
บอกว่ากลัวคุณเบ้นเนี่ยทำแบบนี้จะแท้งได้นะคะ

ทราบดีว่าคนท้องไม่ควรให้ลูกดูดนม
แต่เห็นแล้วแบบก็ลูกหิวนมให้ทำไง
ทำใจไม่ได้นะคะก็พอน้องปริมร้องจะทานนม

แต่เธอบอกว่าปรึกษาคุณหมอเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาค่ะ

เขาก็จะถามบอกเนี่ยเมื่อกี้รู้สึกเหมือนเหมือนแบบ
มันมีตื๊ดในท้องซึ่งเบ้นบอกลูกดิ้นหรือเปล่า

รู้สึกยังไงคืออธิบายละเอียดมาก

ซึ่งหมอก็ให้กำลังใจตลอดพยายามนะเราต้องใจแข็ง
เราก็พยายามจะแบบจะเลิกเหมือนกันแหละ
แต่ว่าเบ้นจิตอ่อนมากเลยคือเป็นแบบ

พอเห็นลูกร้องแล้วมันก็ทนไม่ไหว
ซึ่งตอนนี้เบบีก็แข็งแรงดีอะไรอย่างนี้ค่ะ

พยายามค่อยห่างไปเรื่อยค่ะ
หมอก็บอกแล้วล่ะครับว่าภายในเดือนนี้

เพราะไม่งั้นมันจะเป็นอันตรายต่อเบบีแล้ว

ไหมฮะถ้าแบบถ้าจะอีกคนนึงอะ จริง ๆ ไม่ได้มีปัญหาเลย เพราะว่าชอบลูกเยอะๆ

ไม่ได้มีปัญหาเพราะแฮปปี้
ดิฉันก็ไม่เคยมีประสบการณ์การเป็นแม่

เพิ่งรู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมอันนี้เอาพูดตรงเลย
รู้ว่าอ๋อดูดนมแม่ถ้าลูกคนโตดูดนมแม่
อาจจะส่งผลกระทบกับเบบีในท้อง
เพราะว่าเป็นการกระตุ้นในการบีบรัดตัวของมดลูก
อาจจะทำให้แบบเกิดอะไรแบบไม่ดีขึ้นได้อะไรอย่างนี้
เขาว่างั้นเขาบอกว่าเป็นการกระตุ้นการบีบตัวของมดลูกเนี่ย

อันนี้อ่านบทความจากบรรดาแพทย์ทั้งหลายมาสุตินาริเวศนะคะ
เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะนะ
ถ้าใครเป็นคุณแม่อันนี้ก็ต้องศึกษาไว้

คนเขาเป็นห่วงนะคะคุณเบ้นค่ะก็ถูกกันไป